ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ว้าว
ว้าว
ชวนชาวตลอดข่าวมากันในพื้นที่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
โดยเกษตรกรที่นี่เริ่มหันมาปลูกแตงโมแตงโมแตงโม
แทนการปลูกข้าวนาปีด้วยระบบน้ำหยดครับ
เกษตรทำเงินพาคุณผู้ชมมาพบกับคุณสาครทันค้า
เกษตรกรที่ปลูกแตงโมขายแทนการปลูกข้าว
เขาเล่าให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้ที่นาของตนเองประสบปัญหาน้ำท่วม
ผลผลิตข้าวได้รับความเสียหายอีกทั้ง
ช่วงฤดูแรงจะขาดแคลนน้ำทำนาปรัง
จึงปรับเปลี่ยนมาปลูกแตงโมระบบน้ำหยด
และอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาหันมาปลูกแตงโม
ก็เนื่องจากแตงโมใช้น้ำน้อยระยะเวลาปลูกสั้น
แถมยังมีคนปลูกน้อยอยู่เพราะส่วนใหญ่จะทำข้าวนาปี
จึงทำให้แตงโมขายดีเป็นพิเศษนั่นเองครับ
ช่วงแรกคุณสาคอนลงทุนปลูกแตงโมสองหมื่นบาท
จำนวนเก้าไร่เดินระบบน้ำหยดใช้เวลาปลูกเพียงแค่ห้าสิบวัน
ก็สามารถเก็บผลผลิตแตงโมส่งขายได้แล้ว
ซึ่งจะส่งขายในราคาลูกละ ยี่สิบถึงแปดสิบ บาทตามขนาดของแตงโม
ทำให้คุณสาครมีรายได้เฉลี่ยในแต่ละรอบไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท
ว้าวถือว่าสร้างรายได้ดีกว่าการทำนาปลูกข้าวอีกนะครับเนี่ย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ